ตำรวจจังหวัดขอนแก่นกำลังเร่งติดตามตัว
ฆาตกรต่อเนื่องห้าศพที่พ้นโทษจากเรือนจำมา
แล้วก็มาก่อเหตุอีกเป็นศพที่หกนะครับ
โดยล่าสุดนั้นลงมือฆ่าแม่ม่ายสาววัยห้าสิบเอ็ดปี
รัดคอมัดมือมัดเท้าซุกศพไว้ที่ที่นอนในบ้าน
ฆาตกรคนนี้ชื่อสมคิดพุ่มพวง

นางรัศมีมุริจันทร์หรือไฟล์วัยห้าสิบเอ็ดปี
ถูกคนร้ายฆ่าเสียชีวิตในบ้านพัก

สภาพถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือย

บริเวณลำคอถูกรัดด้วยสายไฟหม้อหุงข้าว
ที่ข้อมือถูกมัดด้วยกางเกงชั้นในของผู้ตาย
ส่วนข้อเท้าถูกรัดด้วยสายชาร์จโทรศัพท์
และทุกจุดถูกพันด้วยเทปกาวใสอีกหนึ่งชั้น

ด้วยการนำที่นอนวางขนาดสองข้าง

เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย

และไม่มีร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของภายในบ้าน
ซึ่งเพื่อนบ้านเป็นผู้เข้าไปพบศพ
เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม

ชายคนนี้มักสวมหมวกแก๊ปปกปิดใบหน้าตลอด
ถามไม่ค่อยตอบอะไรไม่ค่อยสบตา
และเธอไม่กล้าที่จะพูดออกไป
และไม่คิดว่าเพื่อนจะมาถูกฆ่าเสียชีวิต

แต่ว่าไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะไม่ให้เล่น
ว่าโทรศัพท์ไม่ให้ไม่ให้มาเล่นเลย
จะจะห่วงพี่น้องก็ไม่ให้พูดจากับใครนะคะ
คนแถวบ้านก็ไม่ให้พูดไม่ให้พูดด้วย

เขาบอกว่าถ้าถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าก็พวกหนูก็คิดว่าก็สงสัยอยู่นะคะทำไม

ผลชนะสูตรของแพทย์เบื้องต้นระบุว่า

จากการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรกระนวลเชื่อว่า

เพราะอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
จึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงทั้งหมด
โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือและหลักฐานอื่น
ทำให้รู้ว่าคนร้ายรายนี้คือนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรต่อเนื่องที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
เพราะได้รับการอภัยโทษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังสารพิพากษาประหารชีวิตในคดีเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย
และคดีเกี่ยวกับทรัพย์รวม สิบเจ็ด คดี
รวมระยะเวลาการจำคุก สิบสี่ ปี
โดยการลงมือทุกครั้งจะใช้วิธีการรัดคอจนเหยื่อตายคามือ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.กระนวล
ขอสารออกหมายจับในสมคิดพุ่มพวงในข้อหาฆ่าคนโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน
หลังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ส่งทีมสืบสวน
ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับทีมที่ทำคดีเปรี้ยวหันศพ
ลงพื้นที่มาทำการสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
กระทั่งพบพยานหลักฐานและมั่นใจว่านายสมคิดพุ่มพวงเป็นผู้ก่อเหตุ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน